มาดูเรื่องที่ทำให้หัวใจพองโตหัวใจฟูเป็นเรื่องที่ดีต่อใจมาก
โชเฟอร์ขับรถแท็กซี่น้ำใจงามค่ะ
ไปส่งผู้โดยสารที่โรงพยาบาลพระมงกุฎฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย
เพื่อเป็นการกุศลส่งผลบุญให้กับลูกชายของตัวเองหายป่วยจากโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
ขอให้ลูกชายผมหายป่วยนะครับป้า ลูกชายป่วยอยู่ตอนนี้ ครับผม อ๋อไม่ไม่เอาครับไม่รับเพราะว่าลูกชายจะได้หายป่วยผมขอพรป้าหน่อยครับขอให้ลูกชายหาย น้องพูดไม่ได้ไม่มีแรงไม่มีแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรง เนี่ยเอาไปทำบุญ หายเร็วหายเร็วหายเร็ว นี่ป้าอยู่บ้านเนี้ยเนี่ย โอ้โหมีน้ำใจจริงๆอ่

คือทำเพื่อลูกด้วยอยากให้กุศลที่แบบตัวเองรับส่งผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ย
ส่งไปถึงลูกให้ลูกหายป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงพูดจาไม่ค่อยได้
คุณป้าก็พยายามจะยื่นตังค์ให้โชเฟอร์ท่านนี้ก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะคะ

หวังกุศลช่วยลูกให้ลูกหาย
คุณผู้ชมโอเห็นคลิปนี้แล้วคือหนึ่งแหละหัวใจฟูแต่แอบห่อเหี่ยวนิดนึง

นี่คุณผู้ชมดูนะคะคลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปปรากฏว่าชาวเน็ตเข้ามาชื่นชม
การทำความดีของคุณโชเฟอร์ท่านนี้มากเลยนะคะ
แล้วก็อวยพรให้ลูกชายของโชเฟอร์ท่านนี้หายป่วยเร็วค่ะ
แล้วมีคนแนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ญาติเคยป่วยแล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้นน่ะ
แล้วไปขอพรหายป่วยมาแล้วนะคะ
ก็คือให้ไปขอพรจากเท้าฮิรันพนาศูนย์ที่อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลพระมงกุฎ

คือเครื่องเส้นไหว้เนี่ยคือขนุนนะคะใช้ขนุนแล้วจะบอกว่าแอบเล่านิดหนึ่ง

ปุ้ยคลอดน้องแฝดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎน้องคลอดตอนเจ็ดเดือน

ค่ะแล้วรู้ไหมคะอยู่ไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดวัน
มีคนแนะนำเหมือนกันเลยให้ไปไหว้เท้าฮิรันพนาศูนย์หลังโรงพยาบาล
ไปไหว้วันเดียวอีกวันลูกออกจากโรงพยาบาลได้

คือญาติผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็ไปไหว้ท่านนะขอพรขอให้ผู้ป่วยหาย
ส่วนกรณีพี่โชเฟอร์ถือว่าเป็นการต่อยอดบุญนะ
คือทำดีทำบุญกับคนป่วยเพราะคุณป้าก็ต้องป่วย
คุณป้าป่วยถึงมาโรงพยาบาลใช่ไหม
พี่แท็กซี่ก็เลยทำดีทำบุญกับคนป่วยเพื่อให้ลูกชายหายป่วย
จิตใจคนเป็นพ่อคนเนอะ